ไปดูอะไรที่มันแบบสบายตาสบายใจกันหน่อยนะไปส่องกล้ามลำของหนุ่มสิงโตค่ะ
บอกเลยว่าตอนนี้ไม่ได้มีดีเป็นแค่นักร้องนักแสดงนะเขาติดยศแล้วด้วยนะจ๊ะ
โตสหรัฐค่ะเจอกันตัวจริงโอ้โหแน่นปั๊กเลยนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยหนุ่มสิงโตเขาได้รับการประดับยศเป็นเรืออากาศตรีค่ะ
เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ได้โพสต์ชุดเครื่องแบบทหารอากาศสีขาวเต็มยศค่ะ
คนไปชมเยอะเลยอุ้ยหล่อเนี๊ยบนะคะเนี่ยกล้ามแน่นสมชายชาตรีเออ
เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยสิงโตก็จะติดยศเป็นเรืออากาศโทต่อเลยนะจ๊ะ
ถึงแม้จะรับงานราชการแล้วแต่ว่าสิงโตเนี่ยไม่ขอทิ้งวงการบันเทิง
เพราะว่าเขาก็เกิดมาจากการร้องเพลงสิงโตเดอะสตาร์อย่างนี้เออนะฮะ
ส่วนเรื่องที่มีหนุ่มมาแซวกันเยอะนะฮะแนวชายรักชาย
มาชื่นชอบมาชื่นชมอยากส่งเสียเลี้ยงดูอะไรอย่างนี้ให้กับสิงโต
โต้บอกว่าเอาจริงก็ยินดีที่มีคนมารักแล้วก็มีคนมาเอ็นดูเขานั่นเองค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยหัวใจยังว่างเพราะว่ามีแพลนจะเรียนต่อปริญญาเอกคว้าด็อกเตอร์มาให้คุณแม่ภูมิใจก่อนค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นผู้หมวดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ ในปีหน้านะครับผม
ก็จะติดยศเป็นเรืออากาศโทภูมิใจมากแล้วก็ประทับใจ
เพราะว่าด้วยความที่เรามีแม่คนเดียวนะแล้วเราก็อยากจะทำความฝันตรงนี้เพื่อแม่ด้วย
เหรอคะอย่างวันนี้ก็มาบวงสรวง อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งเป็นอีกงานหนึ่งอีกหัวโขนหนึ่ง
เราต้องรับผิดชอบแล้วก็ทำให้มันดีที่สุด
เรื่องแฟนก็ไม่ถึงขนาดท้ายสุดครับแต่ว่าก็ถ้าถ้ามีแล้วทำให้เรารู้สึกสบายใจก็ดี
จริงก็มีเขาเรียกอะไรอะก็มีคนเข้ามาในชีวิตบ้างด้วยความที่เรามีภาระในการเรียนด้วย
ว่าเราผมจะต่อดรต้นปีต้นปีที่จะถึงนี้ด้วยแล้วอย่างเงี้ครับผมก็เลยค่อนข้างใช้เวลาในตรงนี้
ทำให้ให้ตั้งใจว่าจะจบดรก่อนอายุสามสิบให้ได้ก็จะทำให้ได้
กล้ามก็ชัดเจนเป้าหมายก็ชัดเจนค่ะอยู่โสดไปก่อนค่ะ
ให้สาวได้เป็นเจ้าของหลายคนก่อนนะคะ